พ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่กุเรื่องขึ้นมา

สุดท้ายก็โป๊ะแตก

ตัดแปะเอาเลขเจ็ดไปแปะเอาไว้ข้างหน้า
จริงแล้วมันไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่

ประสานให้ตำรวจไปรับที่บ้านนะคะ

โคกขามช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมง

นี่เป็นภาพนาทีที่ชุดสืบสวนสพโฆขามนะคะ
คุมตัวในพีชค่ะนายธนวัฒน์คำแหงพล

เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ในปั๊มปอตทนะคะ
แถวมหาชัยที่กุเรื่องขึ้นมาค่ะ
ว่ามีคนซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านบาท
ญาติของในพีชเป็นคนติดต่อตำรวจนะคะ

ให้ไปรับที่บ้านที่สมุทรสาคร

มาถึงที่สพโฆขามประมาณสิบเอ็ดโมงวันนี้ค่ะ
พอไปถึงก็คุมตัวพีชเข้าห้องสอบสวนเพื่อสอบปากคำ
ก็ไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปรับฟังนะคะ

ก็สอบปากคำอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง

ก็นำตัวในพีชมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะ

อมรับสารภาพว่าโกหก
รู้สึกผิดกับทุกอย่างที่ทำไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่กุเรื่องขึ้นมา
ว่ามีลูกค้าถูกรางวัลเก้าสิบล้านบาท

ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ขอโทษพี่น้องประชาชนที่สละเวลาเดินทางมา

เพื่อมาขอถ่ายภาพเพื่อมาซื้อลอตเตอรี่ด้วย

เอาภาพตัดต่อในคอมพิวเตอร์

แต่ไม่รู้ว่าภาพนี้มันหลุดออกไปในโลกโซเชียลได้ยังไง

ตอนนั้นก็คิดว่าเรื่องไม่น่าจะบานปลาย

ปล่อยไปเลยตามเลยพีชยืน

ต้องเสียความรู้สึกกับสิ่งที่กุเรื่องขึ้นมา

แล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบเสียงสั่นเคลือ
ไปฟังเสียงในพีชกันค่ะ ผมต้องกราบขอโทษ ทุกคนในโลกโซเชียลทุกคนในประเทศไทยที่ติดตามแล้วก็เฝ้าดูข่าวหวยเก้าสิบล้านมาตลอด ผมมัน
เป็นการผิดพลาดการเล่นของผมที่

ผมเป็นคนโพสต์ตามหาคนถูก
แต่ผมก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่
ทีนี้พี่นักข่าวจี้มาผมผมก็ต้องตอบไหลไปตามน้ำ
คือมันบานปลายไปเยอะเพราะว่าผมเห็นพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
เสียค่าน้ำมูกน้ำมันมาดูมาซื้อมาหารูปผม
ผมไม่ผมไม่ปลื้มตรงนั้นครับ

ก็เลยอยากออกมาขอโทษ ทุกคนที่ติดตามผม

ถ้าต่อไปนี้ผมก็จะไม่ทำอย่างนี้อีก
หรือว่าเล่นอะไรผมก็จะให้ระมัดระวังมากกว่านี้
เพราะว่ามันมีความรู้สึกต่อความรู้สึกพี่น้องทุกคน
ก็อยู่ที่พี่น้องครับว่าจะให้อภัยไหม

สิ่งที่ผมทำไปผมไม่ได้ตั้งใจทำครับ
ซึ่งเรื่องนี้คนที่ตั้งข้อสังเกตมาคนแรก

มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ ห้าหก ข้อหลัก ครับ

โกรธนายอัจฉริยะไหมที่มาจับผิดแบบนี้

พีชก็บอกว่าไม่ได้โกรธนายอัจฉริยะนะคะ

ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเอง

ในครอบครัวที่ต้องมาเดือดร้อนไปด้วย
ซึ่งก่อนเดินทางไปถึงสพโฆขาม
เช้าวันนี้พีชบอกว่ากราบเท้าคุณแม่
ขอโทษคุณแม่ไปแล้วนะคะ
ก็กราบโทษกราบเท้าแม่เรียบร้อยแล้วก็ ไม่นึกว่ามันจะลามไปถึงขนาดนั้น ทุกคนเดือดร้อนเพราะผมหมด น้องแม่แฟน ขอโทษครับ อ่าก็ถึงขั้นร้องไห้ออกมานะฮะ ค่ะ
พีชเขาก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องทุกคน

แต่บางคนก็บอกว่ามันก็มีคำถามอยู่ว่า

แล้วถ้าคุณอัจฉริยะเขาไม่จับผิด

ค่ะก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าจริงแล้วเนี่ย
สามารถบอกความจริงได้หลายช่วงเวลามาก
ตั้งแต่เริ่มต้นก็สามารถพูดได้เลยว่าความจริงคืออะไร

ไประดมเอาลอตเตอรี่จากโอ้โห

จัดชุดขายให้กับชาวบ้านเขาเยอะแยะไปหมดเนี่ย
คือความจริงอายุสามสิบห้า สามสิบหกแล้วก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะ
คือก็มีรายงานว่าในพีชเนี่ย
ตอนที่ถูกตำรวจไล่ตามจับกลุ่มเนี่ยนะครับ
หลบหนีไปอยู่ตามโรงแรมม่านรูดในพื้นที่ต่างนะ
กระทั่งสุดท้ายไปอยู่ที่ม่านรูดในนครปฐม
แล้วก็รู้ว่าตำรวจเนี่ยติดตามกดดันตัวเองอย่างหนัก
ก็เลยปรึกษากับทนายความ เพื่อขอเข้ามอบตัวนะครับ
โดยบอกว่าไม่ได้คิดหนีแต่แค่หาทางออกไม่เจอทำอะไรไม่ถูก
แล้วช่วงที่หนีอยู่ตามโรงแรมม่านรูดในพื้นที่ต่าง
ก็เปิดดูข่าวตัวเองตลอดเวลา
ก่อนจะตัดสินใจอ้าวมอบตัวดีกว่านะครับ
พลตำรวจรีมานะอินพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครบอกว่า
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายพีชนะครับเป็นข้อหาตามหมายจับ
ก็คือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ข้อหาช่อกงประชาชนจากการขายสลากเกินราคา
และอาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเรื่องการปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
ตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ก็ต้องรอข้อมูลหลักฐานจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ตำรวจก็มีอำนาจในการควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ
หลังจากนั้นก็จะนำตัวไปขออนุญาตศาลฝากขัง ถ้าทันในเวลาในการก่อนฝากขังเนี่ย
ก็จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมถ้าได้หลักฐานมาทัน
เบื้องต้นณขณะนี้ที่ออกหมายจับนะครับก็เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ส่วนเพิ่มเติมในวันนี้ก็มีพยานหลักฐานที่ทาง สอบปากคำเรื่องของขายสลากเกินราคา
เรามีพยานมาให้ปากคำแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะครับ
แจ้งเพิ่มเรื่องของขายสลากเกินราคา นะครับ
แล้วก็ในเรื่องของ ช่อกง นะครับ สามข้อหา เป็นสามข้อหา
ส่วนเรื่องของปลอมแปลงเนี่ยวันนี้เราไปสอบทางกองสลาก
ถึงในเรื่องของปลอมแปลงก็จะแจ้งเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาครับ
สำหรับการเข้ามอบตัวในวันนี้เขาก็ปรึกษาทนายความก่อน
ซึ่งทนายความของนายพีชนะครับก็คือว่าที่เรือตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์
เขาก็บอกว่าในพีชไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนที่มามอบตัวช้าไม่ใช่ว่าหลบหนี
แต่กำลังทบทวนสิ่งที่ทำลงไป
เพราะทำเพียงเล่นไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลาย
แล้วพีชก็ไม่ได้ทำเพื่อหวังผลทางการค้า
ซึ่งทางญาติได้เตรียมหลักทรัพย์มายื่นขอประกันตัวแล้ว
เนื่องจากคดีนี้ไม่ได้เป็นคดีอุกชะกัน
ก็เตรียมหลักทรัพย์ไว้ประมาณแสนบาทนะครับ

ตำรวจเขาก็ไม่ได้คัดค้างการประกันตัวนะ
แต่ว่าวันนี้ทางญาติก็เตรียมหลักทรัพย์ไม่ทัน

ก็เลยต้องให้อยู่ที่ที่คุมขังของโรงพักไปก่อน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรอประกันในชั้นศาลเลย
ส่วนในพีชหลังจากที่มามอบตัวกล่าวเปิดใจขอท่งขอโทษขอโอกาสอะไรเรียบร้อยแล้ว
ก็มีคำถามว่าแล้วถ้าได้ประกันตัวหรือว่ารับโทษอะไรก็แล้วแต่
แล้วก็พ้นผิดพ้นคดีอะไรออกมาแล้วเนี่ยจะทำยังไงต่อ
พีชบอกว่าถ้าพ้นผิดออกมานะคุณเขียนมาสอน จะขายลอตเตอรี่ต่อ

แม้ว่าหลังจากนี้คงจะไม่ได้ไปขายที่แผงเดิม ก็ต้องไปเดินเท้าหาบเร่ขายตามทางนะ
ถ้าจะต้องเป็นอย่างนั้นก็ทำนายพีชยังฝากขอโทษไปยังกลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่
รายอื่นด้วยที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ครับ แต่ผลตอบรับจะเป็นยังไงก็ ผมก็เคยเดินขายมาครับ ได้วันละพันสองพันก็มี ชีวิตตอนนี้เหมือนกลับลงไปตกดิ่ง ก็อยู่ที่พี่น้องครับว่าจะให้อภัยไหม แต่ในสิ่งที่ผมทำไปผมไม่ได้ตั้งใจทำครับ ก็ยัง ขายครับ จะเป็นยังไงก็ เคยเดิน ขายมาครับ พันสองพัน อืม คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาว่า ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย ก็ยังให้โอกาส ครับอืม
บอกว่าไม่ใช่ความผิดที่มันร้ายแรงอะไรแบบนี้นะหลายคนก็ส่งข้อความเข้ามา
แต่ก็บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนราคาแพงเป็นเรื่องที่เป็นบทเรียนจริงว่า
ไม่ควรจะทำพฤติกรรมแบบนี้ ส่วนที่บอกว่าคงจะไม่ได้ไปขายลอตเตอรี่ที่เดิมแล้ว
ก็คงจะไม่ได้ขายแล้วจริงจริงอะนะคะเพราะว่าปั๊มน้ำมันปั๊มปอตท.
เขาบอกว่าเขาปิดแล้วนะไอ้ตรงเนี่ยนี่คือแผงขายลอตเตอรี่ของในพีชนะคะ
ที่สาขาโคขาม เดี๋ยวเปิดประมูลให้คนอื่นมาเช่า
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่เคยซื้อลอตเตอรี่กับนายพีชนะคะ
เขาเล่าให้เราฟังแบบนี้นะเขาบอกว่าจริงแล้วลอตเตอรี่นี้เขาเกือบจะซื้ออยู่แล้ว
แต่ที่ไม่ซื้อเพราะพีชเนี่ยขายแพงตอนแรกขาย สองพันสองร้อย บาท
แต่พอหวยใกล้ออกเนี่ยก็ลดเหลือ๑๖๐๐บาท
แต่คุณพี่คนนี้เขาบอกเขาก็ไม่ซื้ออยู่ดีเพราะเห็นว่าเลขมันไม่ค่อยสวย
นี่หมายถึงชุดที่เขาเอาไปตัดต่อใช่ไหม

เลขหลังทั้งหมดเนี่ยคือเหมือนกับถูกรางวัลที่หนึ่งหมดเลยผิดแค่เลขหน้าเลขเดียว

แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นตั้งแต่วันนั้นแล้ว ว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะเลขหน้ามันไม่ใช่เลขเจ็ด แต่เลขข้างหลังเนี่ยมันเหมือนหมดเลยเขาบอกเขาจำได้ อืมครั
แล้วเขาก็เคยทักท้วงกับทุกคนแล้วว่าพีทโกหก แล้วก็ไปบอกกับพีทว่าทำแบบนั้นทำไม แต่พีทไม่ยอมลบ พีทไม่ยอมขอโทษอะไรเลยคือไปเตือนแล้ว ใช่เตือน แล้ว อืม มีคนมาทักแล้วนี่ เออ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าถ้าเจอในพีชที่แผงไม่ว่าจะแผงไหนก็ตามจะไม่ซื้อด้วยเพราะไม่ชอบคนโกหก
พี่มองอยู่เขาบอกว่าจะขายพี่ใช่ไหมพี่บอกว่าไม่เอาหรอกว่าหวยมันออกไปแล้วหนึ่งศูนย์จะซื้อไปทำไมให้ฟรียังไม่เอาเลยเลขหนึ่งศูนย์เนี่ยเป็นเลขที่ไม่เคยซื้ออยู่แล้ว
ว่าไอ้ลงท้ายหนึ่งศูนย์เนี่ยมันออกไปแล้วงวดก่อน
ใช่มันออกหนึ่งศูนย์ไปแล้วใช่แต่ว่าพี่มองอะเพราะพี่เป็นคนซื้อลอตเตอรี่ไงจะมองป้าเดี๋ยวจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เลขเจ็ดแต่เห็นเป็นสามสามไง
แต่ว่าพอเขาบอกว่าถูกยังงงเลยบอกมันน่าจะใช่เหรอเราจำผิดหรือเปล่า
เพราะว่าพี่ว่าพี่มองมันไม่ใช่ไง
เสร็จแล้วพอคนก็มาใช่ไหมพอคนมันเยอะมาก
ก็มาบอกเขาบอกว่าพิษมันไม่ใช่เลขเจ็ดหรือเปล่า
ว่าจะไปพูดเขาคุณมันก็เยอะมาก
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อเพราะว่าไม่ชอบคนโกหก
ก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะมาให้อภัยกันง่าย
ทำผิดแค่ยกมือไหว้ขอโทษแล้วมันจบเหรอมันไม่ใช่
แต่นี่แสดงว่ามีคนทักตั้งแต่วันแรกเลยนะ
ที่คุณถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงว่านี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือเนี่ยมีลูกค้าถูกเนี่ย
ส่วนแฟนสาวของในพีชค่ะนางสาวนงลักษโสดาจันทร์หรือปุ๋ยนะคะ
ก็มีกระแสข่าวว่าตั้งแต่มีข่าวว่าพีชโป๊ะแตกเนี่ยเหมือนกับเลิกกัน

ทนายความของพีชค่ะว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์ก็บอกว่าเขายังไม่เลิกกันนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยปุ๋ยเนี่ยเขายังโทรศัพท์ไปให้กำลังใจพีชอยู่เลย
บอกว่าให้สู้ก็เลยคิดว่าน่าจะยังไม่เลิกกัน
แม่ของพีชก็บอกว่ารู้จากพีชว่าแม่ของปุ๋ยเนี่ยไม่พอใจ

ของแฟนสาวไม่พอใจที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่พีชกับปุ๋ยก็ยังไม่ได้คุยกัน
แต่เชื่อว่าน่าจะยังไม่เลิกกันเรื่องนี้น่าจะเป็นเพียงแค่อีกหนึ่งอุปสรรคในชีวิตคู่เท่านั้น

สำหรับพีชกับปุ๋ยเนี่ยคบกันมาห้าปีแล้วนะคะ
เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าจัดการกับกิจการของเขาลงตัววางแผนขอปุ๋ยแต่งงาน
แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าปุ๋ยเองจะโดนข้อหาไปด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าคนก็ติดใจสงสัยอยู่ว่าปุ๋ยเนี่ยแฟนสาววัยยี่สิบเก้าปีของพีชเนี่ย
รู้เรื่องไหม ตลอดเวลาที่พีชได้โพสต์ภาพลงไปว่าอ้าวแผงของผมเนี่ยลูกค้าถูกสิบห้าใบเก้าสิบล้านเนี่ยอืม
เขารู้เรื่องอยู่ด้วยกันตลอดหรือเปล่า
หรือว่าไม่รู้เรื่องเลยพีชไม่ได้บอกใครเลย
แล้วที่พีชบอกว่าทำล้อเล่นกับเพื่อน

แล้วนอกจากนี้นายอัจฉริยะบอกว่า
เหมือนกับมีคนขู่นายอัจฉริยะด้วยนะ

ก็เลยไม่รู้ว่าทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
แม่วันแรกเนี่ยนายพีชบอกว่า
ทั้งแฟนทั้งลูกน้องลูกน้องมาช่วยกันตรวจ

แต่ว่ามีของลูกค้าที่ซื้อไว้สิบห้าใบถูก

ถ้าพูดจริงก็แสดงว่าตรวจกันหมดแล้วมันไม่ถูก

เอาพี่ไหนแผงเรามันไม่ถูกไง

เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะว่าจะไปถึงใครได้เพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่เรื่องข้อกฎหมายที่จะแจ้งข้อหาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวมีเรื่องของปลอมเอกสารสิทธิ์ด้วยเนี่ย

ตรงนี้มันเป็นแบบไหนปลอมเอกสารสิทธิ์นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามรายละเอียด
จากท่านรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดนายประยุทธ์ เพชรคุณนะครับ
ท่านก็บอกว่าอย่างนี้ครับกรณีของนายพีชเนี่ย
ต้องรอดูสำนวนของทางพนักงานสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
แต่ขอให้ความเห็นทางกฎหมายในเรื่องนี้นะครับว่า
เอกสารสิทธิ์ก็หมายถึงเอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งการก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ์
ผู้ที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์
ได้รับเงินรางวัลตามที่กำหนดไว้และสามารถนำเอาสลากที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงินได้
เพราะฉะนั้นสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงถือเป็นเอกสารสิทธิ์ตามกฎหมาย
ดังนั้นการกระทำของนายพีชจึงอาจเป็นความผิดในหลายฐานความผิด
ทั้งเรื่องการปลอมเอกสารสิทธิ์เนี่ยอันนี้ก็โดนนะครับ
เรื่องการอ้างเอกสารสิทธิ์ที่ตนเองทำปลอมขึ้น
ในการที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน
อันนี้ก็เป็นคดีอาญาโทษหนักด้วยนะแต่ละอย่างเนี่ย
จำคุกหกเดือนถึงห้าปีนะมีโทษปรับ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทด้วย
แล้วก็มีเรื่องของการอ้างเอกสารปลอมเป็นบุคคลเดียวกัน
กับการปลอมเอกสารอะไรพวกนี้ซึ่งมีความผิด
เกี่ยวกับเรื่องของการอ้างเอกสารปลอมอะไรพวกนี้อีก

หากข้อเท็จจริงปรากฏว่าในพีช
เป็นผู้นำข้อมูลเท็จในเรื่องที่มีผู้ถูกสลาก
รางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านบาท

การกระทำของนายพีชก็อาจเป็นความผิด

เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยทุจริตด้วย
ก็จะทำให้มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็ยังมีเรื่องของช่อโกงอีก
ช่อกงนี่ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้
ประชาชนผู้ที่
เขาเข้าใจผิดหลอกลวงเขาให้มาซื้อสลาก
อันนี้ก็ถือว่าช่อกงซึ่งตำรวจบอกว่าอันนี้แจ้งไปแล้ว
เรื่องของการนำเข้าสู่ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อันนี้ก็แจ้งไปแล้วเรื่องช่อกงนี่มี
ระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
แต่ว่าในฐานช่อกงแล้วก็แจ้งความเท็จ
ต้องวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับยัง
ต้องไปดูว่าในกรณีของนายพีชเนี่ย
อันนี้จะไปสู่ตรงนั้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าในพีช
หากินกับความศรัทธาและความเชื่อของคนไทย
ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับข่าวที่ออกมาเรื่องความดีของในพีชเนี่ยนะฮะ
มีคนมาอุดหนุนธุรกิจของนายพีชเยอะแยะไปหมด
สร้างรายได้นะครับจะเข้าข่ายฐานฟอกเงินไหม

รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดมองว่า

ประการแรกเลยที่ชัดที่สุดก็คือว่าถ้าปรากฏข้อเท็จจริงว่า
ลอตเตอรี่ที่เขาเอามาโชว์เนี่ย
มันเป็นการตัดต่อหมายเลข
เพื่อให้มันไปตรงกับเลขถูกรางวัลที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมาเนี่ย
ลอตเตอรี่ต้องยอมรับว่าเป็นเอกสารสิทธิ์
เมื่อเอกสารสิทธิ์ไปตัดต่อหมายเลข
ภาษากฎหมายเรียกว่าปลอมบางส่วน
เป็นการปลอมเอกสารสิทธิ์บางส่วนก็ถือว่าเป็นการปลอมเหมือนกัน
อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหก
นะครับ ก็คืออัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี
ถ้าได้ความว่าเขาเอาลอตเตอรี่นั้นไปขึ้นเงิน
หรือไปใช้แสดงกับใครก็แล้วแต่นะครับ
ก็อาจจะมีความผิดฐานปลอมใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมด้วย
แต่ในแง่กฎหมายเนี่ยเขาจะบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบแปด นะครับ
ว่าถ้าปลอมด้วยใช้ด้วยก็ให้ลงโทษกระทงเดียว
ก็คือกระทงฐานปลอมเอกสารสิทธิ์
นั่นอยู่ในข่ายที่จะเป็นความผิดประการแรกตามที่วิเคราะห์จากที่ปรากฏทางสื่อนะครับ
การนำเข้าซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่มันปลอม
อันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติ ว่าด้วย
การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งแก้ไขปี หกสิบ
อันนี้จะเขียนหลักเกณฑ์ไว้ชัดเจนในมาตรา สิบสี่ ครับว่า
ผู้ใดกระทำความผิดโดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วน
อันนี้โทษจะหนักนะครับ อัตราโทษจำคุกเนี่ย
ไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้ก็เป็นอีกข่ายหนึ่งที่อยู่ในอยู่ในข่ายที่เขาจะถูกกล่าวหาได้
ในฐานะที่ โพสต์นะครับหรือนำเสนอเอกสารปลอมเนี่ย
ผ่านทาง ทางระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์
ถามว่าช่อโกงไหม ถ้ามันจะเป็นช่อโกงเนี่ย
หัวใจสำคัญก็คือจะต้องเป็นการหลอกลวงผู้อื่นด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
เป็นการหลอกลวงแน่ล่ะเป็นการลอตเตอรี่ไม่ถูกรางวัลไปไปตัดต่อเลขว่าเป็นเลขที่ถูกรางวัล
ประการที่สองก็คือว่า ใช้หลอกคนทั่วไปนะครับ
ก็คือว่าหลอกลวงด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริง
ควรบอกให้แจ้งควรจะบอกว่าเลขนี้มันไม่ได้ถูกรางวัลนะ
แต่ไปบอกว่าถูกรางวัล และผลของการหลอกลวงทำให้คนทั้งหลายหลงเชื่อตามที่ถูกหลอก
สังคมก็เชื่อหมดว่าเขาเป็นพลเมืองดีซื่อสัตย์สุจริต
สุดท้ายมันจะเป็นครบองค์ประกอบความฉ้อโกงคือมันเป็นประเด็นเนี่ยได้ไปซึ่งทรัพย์ที่ถูกหลอก
ซึ่งตรงนี้เราไม่เราไม่มีรายละเอียดทางข้อเท็จจริงว่าเขาได้ทรัพย์อะไรใครไปไหม
มันจะต่างกับกรณีของคุณสมพงษ์เลือดทหารอยู่
ก็คือท่านรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าที่สุดแล้วก็ต้องรอสำนวนสอบสวนโดยละเอียดของพนักงานสอบสวน
ถึงจะสรุปได้ทั้งหมดว่าตกลงแล้วคดีของนายพีชเนี่ยจะไปถึงตรงไหนได้อย่างไรบ้าง
แต่ท่านก็ให้ข้อมูลไว้น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะกรณีเรื่องของการปลอมเอกสารสิทธิ์เนี่ย
มันมีลักษณะของหนึ่งการปลอมเอกสารสิทธิ์เป็นความผิดสองคนที่เอาเอกสารสิทธิ์ปลอมไปหลอกลวงผู้อื่นได้มาซึ่งผลประโยชน์
แต่ถ้าสองคนนี้เป็นคนเดียวกันคนปลอมกับคนที่เอาเอกสารสิทธิ์ปลอมไปใช้เป็นคนเดียวกัน
ก็จะลงโทษเฉพาะการเอาเอกสารสิทธิ์ปลอมไปอ้างเพื่อผลประโยชน์เท่านั้นก็จะลงแค่ข้อหาเดียว
ส่วนช่อ โกงเนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นการหลอกลวงผู้อื่น ทำให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ ครับ

เพราะว่าคุณหลอกลวงจนแบบโอ้โหได้รางวงรางวัล

ก็ลักษณะหลอกลวงแล้วก็คนก็มาซื้อสลาก

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอัยการ
ก็ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะ

บอกว่ากรณีในพีชเนี่ยอาจจะเป็นช่อกงได้

เพราะว่าเป็นการหลอกให้คนอื่นเชื่อ

เป็นรายได้ที่ได้มาจากการหลอกเขาอะ อ่า
อย่างตอนสมพงษ์เลือดทหารเนี่ย
เงินรางวัลที่ได้จากช่วงเวลานั้นนะ

ซึ่งสารก็จำคุกสามปีแต่สารภาพ
เหลือหนึ่งปีหกเดือนก็ติดคุกไปก็
หนึ่ง ปี สอง เดือนเพราะว่าเป็นนักโทษชั้นดี
แล้วสารท่านให้คืนเงินรางวัลที่ได้มาทั้งหมด สองแสนห้าร้อย บาท
แต่พีชเนี่ยแค่สองสามวันที่ขายหวย
เป็นล้านค่ะกำไรเนี่ย

ก็อยู่ที่ว่าสำนวนของตำรวจจะเอาให้ถึงได้ไหม